เจ้าของปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในพื้นที่สระบุรีค่ะ
เอาภาพจากกล้องวงจรปิดในปั๊มน้ำมันเนี่ยนะคะ
มาโพสต์เฟซบุ๊กตามหาลูกค้าเนี่ยค่ะ
ที่คนสวมเสื้อขาวนี่เป็นลูกค้านะคะ
เนี่ยไปรัวหมัดใส่พนักงานในปั๊มค่ะ
แล้วเขาบอกว่าไม่ใช่แค่ครั้งเดียวนะตามอยู่อย่างนั้นแหละ
แม้ว่าจะพยายามหนีก็ตามไปต่อยต่อยต่อย
มีพนักงานคนอื่นพยายามมาช่วยนะคะแต่เนี่ยค่ะ

ช่วงที่ก้มลงไปเก็บหมวกโดนอีกหนึ่งเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าต้องเอาคลิปนี้มาโพสต์ลงในโลกโซเชียลมีเดีย

เป็นการขอพื้นที่สาธารณะตามหาลูกค้ารายนี้นะคะ
ซึ่งเบื้องต้นได้ข้อมูลมาแบบนี้เขาบอกว่าลูกค้ารายนี้
หาว่าเด็กปั๊มมองหน้าเขาหาเรื่องเขาเนี่ยนะคะ
เช้าวันนี้ค่ะผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่ปั๊มน้ำมันปตทบริษัทวีทีกรุ๊ปนะคะ
อยู่ที่ตำบลหน้าพระรานอำเภอเฉลิมพระเกียรติสระบุรีค่ะ
ไปคุยกับเจ้าของปั๊มชื่อว่าคุณวารุณีเมฆรารัฐค่ะ
เล่าให้ฟังว่าในกล้องวงจรปิดที่โพสต์ลงในโลกโซเชียลมีเดียเนี่ยนะคะ
เด็กปั๊มถูกต่อยตั้งสองรอบเนี่ยนะคะ
โดยตั้งแต่แรกที่ลูกค้าเข้ามาเติมน้ำมันตรงหัวจ่าย
เด็กปั๊มก็เติมน้ำมันตามปกติค่ะ
มีจังหวะหนึ่งที่เด็กปั๊มกำลังจะหยิบเงินไปทอน
ลูกค้าก็วนมาอีกฝั่งนึงเด็กปั๊มก็ตามไปทอนเงินให้กับลูกค้า
แต่ทีนี้ลูกค้าถามเด็กปั๊มว่ามองอะไร
เด็กปั๊มก็ตอบว่าไม่ได้มองครับ
แต่ลูกค้าไม่เชื่อนะคะ
บอกถามซ้ำไปซ้ำมาอยู่อย่างนั้นนะคะ
เห็นนะว่ามองตอบโต้กันไปกันมาจนเกิดอารมณ์ที่มันฉุนจัดนะคะ
หมัดเนี่ยรัวเข้าไปที่หน้าของเด็กปั๊ม
หลังจากนั้นก็ตามไปอีกจุดหนึ่งเนี่ยเป็นคลิปนี้ตามไปอีกจุดหนึ่งเนี่ยนะคะ
และในช่วงที่เด็กปั๊มก้มลงเก็บหมวกแก๊ปโดนไปอีกทีค่ะ
เจ้าของปั๊มให้ข้อมูลเพิ่มเติมในคลิปจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ก็จะเห็นได้ว่าลูกค้าชายรายนี้อายุน่าจะประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี
ขี่รถจักรยานยนต์แบบผู้หญิงไม่ใช่แค่จะต่อยเด็กปั๊มในคลิปอย่างเดียวนะคะ
บอกว่าหลังจากนี้ ยังขี่รถจักรยานยนต์พยายามพุ่งชนเด็กปั๊มอีกด้วย
ล่าสุดนะคะผู้เสียหายที่ถูกต่อยเนี่ยนะคะไปแจ้งความกับตำรวจแล้วนะคะ
แล้วก็ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลพระพุทธบาทค่ะมีบาดแผลที่หน้ามีรอยบวมช้ำ
ที่คอมีร่องรอยช้ำด้วยส่วนความคืบหน้าทางคดีนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกชาลีเดชสิริค่ะผู้กำกับการสภ.หน้าพระลานเปิดเผยว่า
เห็นจากกล้องวงจรปิดชัดค่ะรู้ตัวผู้ก่อ

สั่งการให้ชุดสืบสวนไปติดตามตัว

โดยคนก่อเหตุเป็นวัยรุ่นในพื้นที่
และเคยก่อเหตุชกต่อยคนนู้นคนนี้